ไม่แก๊งเงินกู้นอกระบบได้ไหมคุณผู้ชม
ที่เมื่อวานรายงานไปว่าไปปล่อยน้ำลากสาย น้ำท่วมบ้านนะ

คือตำรวจเขาไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยมาได้
ทีนี้ก็ต้องให้คนที่เป็นพยาน
ซึ่งจำหน้าได้ว่าไอ้คนปล่อยกู้เนี่ย
เป็นใครนะมาชี้ตัวว่าใช่คนนี้หรือเปล่า
ตำรวจจับตัวมาเนี่ยถูกตัวหรือเปล่า

นี่มีเขียนกำแพงด้วยเขียนว่าอะไรเนี่ยใช้หนี้ด้วย
แล้วก็เอาสายยางรถฝ้าเพดานบ้าน
ทั้งอะไรบ้างอะทรัพย์สินในบ้าน

บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองมุกดาหารครับ
เหตุเกิดเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้พอตำรวจจับมาได้คนหนึ่ง
ก็ให้แม่ติ๋มครับแม่ติ๋มเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน
จำได้ใช่ไหมแม่ติ๋มบอกว่า ลูกเธอไปกู้เงินมา
ตำรวจก็เลยเชิญตัวทั้งแม่ติ๋มและสามีของแม่ติ๋ม
ซึ่งก็เป็นพ่อแม่ของคนกู้พร้อมด้วยพยานที่เซ็นค้ำประกัน
นี่แหละมาชี้ตัวคนก่อเหตุว่าใช่หรือเปล่า
คนที่เป็นพยานครับยืนยันว่าใช่ครับตำรวจฮะ
คนที่จับมาที่ตำรวจจับมาเป็น ชายอายุ ยี่สิบห้า ปี ผม จะลองเอามาดู อยู่เดือนนี้
นั่นแหละหนึ่งในคนที่ปล่อยกู้ให้กับลูกชายแม่ติ๋มครับ
ติ๋มบอกว่าโอ้ยตอนนี้แม่สบายใจนะสบายใจขึ้นเลย
หลังจากที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวหนึ่งในคนก่อเหตุมาได้
ตำรวจก็ถามแม่ติ๋มว่าแม่ติ๋มจำหน้าชายสองคนที่มาปล่อยเงินกู้ได้ได้หรือเปล่า
แม่ติ๋มบอก แม่เคยเห็นอยู่สองครั้งคลับคล้ายคลับคลาคือจำหน้าไม่ได้ชัดเจนหรอก
แต่คนค้ำประกันซึ่งเป็นพยานนี่แหละจำได้ แต่ก็เข้าข่ายเข้าค่าสินะมันจำบ่ได้ ตอนเนี้ย
ใครพอจะยืนยันได้ไหมว่าสองคนนี้เป็นคนมามาปล่อย มาเนียนคนขำเพิ่นจ้ะ คนขำเพิ่นจะมายืนยันอีกเทื่อนึง แมน จะมายืนยันเนาะ แล้วส่วนของลูกชายแล้วแม่

นี่แม่ติ๋มนะคุณผู้ชมฮะส่วนคนก่อเหตุที่โดนตำรวจคุมตัวมาได้เนี่ยเขารับสารภาพนะว่า ปล่อยเงินกู้จริง
แต่แต่แต่คุณผู้ชมเขาปฏิเสธเรื่องที่ไปเปิดน้ำใส่บ้านลูกหนี้นะ

แต่ตำรวจมั่นใจครับว่าคนที่ก่อเหตุก็คนนี้แหละแล้วก็เพื่อนอีกคนที่ยังติดตามมาจับกุมตัวอยู่
เพราะว่ามีพยานเห็นเหตุการณ์แล้วก็มีคนค้ำประกันนั่นแหละที่มายืนยัน
ตำรวจก็แจ้งข้อหาตามพรบเงินกู้ครับคือปล่อยเงินกู้โดยคิดดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนด
ส่วนคดีทำลายทรัพย์สินของลูกหนี้เนี่ยเดี๋ยวรอรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดต่อไปเพิ่มอีกคดีครับ